เหตุการณ์นี้เป็นผลมาจากน้ำกระท่อม
เมื่อลูกชายเมาน้ำกระท่อมคว้ามีดแทงพ่อ
แต่พ่อสู้กลับก็เลยบาดเจ็บนะฮะ
ก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ
นี่ครับสารที่เกิดเหตุในซอยประชาอุทิศ สี่สิบห้า

เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งเหตุนะครับ
ก็ตำรวจสนราชบุรณะพร้อมด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพเข้าให้การช่วยเหลือก่อนเลย

พบนายคทายุทธ์มีสินอายุยี่สิบปี

ช่วงกกหูด้านซ้ายมีบาดแผลยาวสามเซน

แขนซ้ายก็มีบาดแผลสองจุดนะฮะ
ก็ตรงบริเวณเอวด้านซ้าย

เจ้าหน้าที่ได้เร่งทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตากศิลป์นะครับ

คืนเกิดเหตุเมาหนักมากครับ
ถอดเสื้อเหลือกางเกงขาสั้นตัวเดียว
ถืออาวุธลักษณะเหมือนเป็นท่อนเหล็กนะคุณ

บอกว่าจะทำร้ายตัวเองนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจะทำร้ายคนอื่นด้วยคุณ

ทีนี้คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้ว
ว่าเลือดไหลที่ศีรษะที่แขนก็มีเลือด

ทีนี้ทางคนที่พักอาศัยอยู่ตรงนั้นหวาดภาวะ
วาไม่กล้าเข้าใกล้ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้เข้ามานะฮะฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
ตอนเย็นเนี่ย
อาการหนักเพราะมันถอดเสื้อเหลือกางเกงขาสั้นตัวเดียว แล้วถือ ไม่ ไม่รู้ อะเหล็กเหล็ก ลักษณะเหล็กคือเหล็ก แล้วก็เลือดไหลอยู่ ตลอด เลือดมี เลือด ครับมีที่ แขนมีที่เลือด ไม่ทำอะไรเลย ก็ถึงบอกต้องแจ้งแล้ว อืม ถือมีดถือ เหล็ก ลักษณะลักษณะ เป็นเหล็กอ่าลักษณะเป็นเหล็กเอาไว้ แจ้งคอแต่ จิ้ม คอตัวเอง แล้วก็มีเลือดด้วยแต่ไม่รู้ เลือด อ่าทำร้ายตัวเองก่อน อืม
จบ พอมาถึงที่บ้าน แต่ผมกระทืบแน่
นอน ตีลูกเลย ผมแต่ผมรับรองว่าถ้าจับเด็ก

ไม่กล้าให้เด็กเข้าไปใกล้เลย
กลัวจับเด็กเป็นตัวประกันใช่ไหมนะครับ

คือผู้บาดเจ็บเนี่ยคือเขาก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันนะ

เขาก็ตะโกนถามให้ชาวบ้านช่วยหน่อย

เรียกกู้ภัยให้หน่อยกู้ภัยเมื่อไหร่จะมา

เขาก็เล่าให้กู้ภัยฟังแบบแบบนี้ฮะบอกว่าเขาถูก
พ่อเนี่ยใช้มีดฟันเพราะพ่อเนี่ย
มีอาการอยากยานะครับ
จึงมาทำร้ายเขาก่อนที่เขาเนี่ย
สวนกลับไปเพื่อป้องกันตัว

ส่วนพ่อผู้บาดเจ็บคุณไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะฮะ

เพราะว่าชาวบ้านบอกอีกแบบนึง

น่าจะเมาน้ำกระท่อมและคว้ามีด

พ่อก็เลยสวนกลับทำให้ตัวเขาบาดเจ็บแบบนี้

พ่อก็อยากยาเหมือนกันก็เลยทำร้ายผม
เรื่องนี้ต้องรอให้ตำรวจสอบปากคำทุกฝ่าย

ในการนำมาสอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะฮะ